สื่อต่างชาติทุกสำนักนะคะ ต่างก็ได้นำเสนอข่าวความเศร้าโศก
ความสูญเสียของคนไทยครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
หลังจากได้รู้ข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
อยากให้คุณผู้ชมได้ลองติดตามดูนะคะสำหรับการนำเสนอข่าวของสื่อต่างชาติค่ะ
นี่คือภาพ เสียง และบรรยากาศแห่งความโศกเศร้า ที่สำนักข่าวต่างชาติทั่วโลก
ได้ร่วมบันทึกเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ถึงการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ
ภายหลังสำนักราชวังออกประกาศ การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดช ในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม
ในเช้าวันรุ่งขึ้นของวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม
ได้กลายเป็นวันศุกร์อันมืดมนต์
เป็นวันที่หยาดน้ำตาแห่งความโศกเศร้าหลั่งไหลท่วมท้น
และแทรกซึมลงทุกอนูของพื้นแผ่นดินไทย
คนไทยทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ
ต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสีดำไว้ทุกข์
ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

และทุกๆพื้นที่ ทุกตรอกซอกซอย
ต่างถูกประดับประดาด้วยผ้าสีขาวดำ
รวมไปถึงการเปลี่ยนดิสเพลย์หน้าร้านเสื้อผ้าตามห้างสรรพสินค้า
และเว็บไซต์ต่างๆในสังคมออนไลน์ได้เปลี่ยนเป็นสีขาวดำ
และสีเทา งดโฆษณาเพื่อร่วมไว้อาลัย
และชาวไทยต่างลงรูปพระบรมชายาลักษณ์

ต่างสวมชุดสีดำ

พระมหากษัตริย์ที่ปกครองปวงชนชาวไทยมานานนับ เจ็ดสิบ ปี
ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจทำให้ประเทศเป็นปึกแผ่นมั่นคง
สำนักข่าวสกายนิวก็ได้เผยภาพประชาชนชาวไทยที่พร้อมใจชูพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ขึ้นเหนือหัว
บางคนก็หยิบสิ่งของใกล้ตัว อย่างธนบัตรที่มีพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน
ขึ้นชู เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในระหว่างการเข้าร่วมพิธีเคลื่อนพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัฐบาลไทยได้จัดตั้งโทรศัพท์สายด่วนฮอตไลน์ขึ้นมา
เพื่อให้คำปรึกษา บรรเทาความเศร้าโศก
และเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำของประชาชนชาวไทย
จากการสูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
ซึ่งเปรียบเสมือนลมหายใจของประสบกนิกรชาวไทยทั่วประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน